คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าปี
ชื่อว่านายอเนกเนี่ยนะคะเขาบ่นว่าเนี่ยเครียดเรื่องงาน
อยากลาออกจากบริษัทอยากจะฆ่าตัวตาย
อยู่ดีเขาก็ไปยืนที่ริมเขื่อนหน้าวัดเมี่ยงอะค่ะ
ที่อำเภอสามโคกแล้วก็กระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วคนกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยามันโอกาสน้อยมาก

เพราะว่าน้ำลึกด้วยน้ำเชี่ยวด้วยอะไรด้วย

ตุลาคมเนี่ยกระโดดลงไปตอนเย็นค้นหากันทั้งคืน

ไม่เจอโอ้โหคนในครอบครัวก็ทำใจแล้วอะ

สุดท้าย ยี่สิบแปด ตุลาคมวันถัดมาเจอค่ะ
เหรอฮะ ไม่ตายค่ะเกาะอยู่ที่กอผักตบชาวาค่ะ
ไม่ได้เจอศพใช่ไหม ไม่ได้เจอศพไม่ตายเขาไม่ตาย

ตำรวจสพสามโคกปฐุมธานีเขาได้รับแจ้งแล้วเขาก็ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
เขื่อนที่วัดเมี่ยงนะคะอำเภอสามโคก
นักประดาน้ำป่อเต็กตึงมากันเต็มเลย
หานายอเนกก้านขาวอายุสามสิบเก้านะคะ
คุณพ่อชื่อว่านายมานพอายุหกสิบเจ็ดแล้ว
บอกว่าลูกชายทำงานอยู่ในบริษัทเกี่ยวกับแบตเตอรี่
ส่วนตัวพ่อเนี่ยมีอาชีพขับเรือหางยาวรับจ้าง
ก่อนเกิดเหตุลูกชายไปหาพ่อ
ที่ท่าเรือหน้าวัดเมี่ยงไปนั่งปรับทุกข์กับพ่อ

บอกพ่อว่าเนี่ยเครียดมากเลยพ่อเครียดเรื่องงาน

บริษัทไม่ปรับค่าแรงให้เลย
พ่อก็บอกลูกชายไปว่าใจเย็นอย่าเพิ่งลาออก

ถ้าไม่คิดอะไรมากก็มาขับเรือกับพ่อไหม
เลิกงานก่อนกลับบ้าน
ลูกชายก็ไปซื้อเหล้ามานั่งดื่มกับพ่อกับเพื่อนที่ขับเรือค่ะ

อยู่ลูกชายลุกขึ้นไปจากวงเล่า

ต่อหน้าต่อตาพ่อต่อหน้าต่อตาเพื่อนพ่อที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันอะ
วิ่งแล้วกระโดดลงแบบนี้เลยค่ะ

โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันหา

มาเจอนายอเนกเกาะขอนไม้อยู่
ห่างจากจุดที่กระโดดลงแม่น้ำไปประมาณหนึ่งกิโลค่ะครับ
เจอวันถัดมาค่ะยี่สิบแปดตุลาคมคือ
เกียกตะกายไหว้ขึ้นฝั่งแล้วก็เกาะขอนไม้อยู่ในกอผักตบ

โทรศัพท์ไปบอกพ่อว่านี่เจอลูกชายแล้วมารับกลับบ้านที

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็ต้องคุยกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้นนะครับ
นายอเนกบอกว่าตอนที่กระโดดน้ำลงไปนะ
ตอนนั้นใกล้จะจมแล้วหน้าหลานสาววัยสี่ขวบลอยมา
ฉุกคิดว่าอยากมีชีวิตอยู่ไม่อยากตายแล้ว

กระโดดลงไปแล้ว เปลี่ยนใจกระทันหันนะครับ
ก็เลยใช้วิธีนี้ครับเริ่มต้นจากการถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดเลย
เพื่อให้ตัวเบาจะได้สามารถลอยน้ำได้นานนานนี่นะฮะ
แล้วก็เห็นมีผักตบชาวาลอยน้ำอยู่
พยายามโกยโกยผักตบชาวามาไว้ข้างตัวสองข้างเลยฮะ
เหมือนกับแทนห่วงยางนี่ปักตบชาวามันลอยอยู่แล้วนะครับ
โชคดีฮะไปเจอไม้ไผ่ครับเอาไม้ไผ่มาพาดไว้ตรงกลางผักตบชาวา
มันก็เลยเป็นไม้เกาะไว้ได้ตอนนั้นก็แบบขาไม่มีแรงแล้ว
ก็พยายามเรียกให้คนช่วยไม่มีใครได้ยิน ยังคิดอยู่ว่าสงสัยตายแน่ๆนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลามีข่าวว่าคนตกน้ำแถวนี้ตายทุกคน
ตอนนั้นก็เลยนึกถึงพระที่ห้อยคอครับ นี่เห็นไหมให้คุณสุชาดาดูเนี่ยครับ ค่ะ
พระหลวงพ่อมูลวัดดอนมะกูดนะครับ เคยบวชเป็นลูกศิษย์อยู่
อธิษฐานขอกับหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่ออย่าจมนะขออย่าให้จมนะ
แล้วก็พยายามตะเกียกตะกายไหว้เข้าฝั่งนะครับ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเช้ามืดพอดี มีชาวบ้านมาเห็นก็เลยรอดตายแล้วก็ได้กลับบ้าน ค่ะ
แต่ว่าคุณอเนกเขาบอกนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจนะ
ที่ทำให้พ่อกับน้องต้องวุ่นวายสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
แต่ก็เชื่อว่าบรมีส่วนหนึ่งก็คือหลวงพ่อนะครับ
ที่ให้โอกาสในการแก้ตัวจากนี้ไปก็จะกลับมาสู้ชีวิต

ย้อนไปได้คงไม่ทำแล้ว ไม่มีอีกแล้ว
ก็มีหลายคนเขาบนบานสารข่าวไว้เออ

อาจารย์ช่วยแล้วก็คนนู้นคนนี้บนบานสารกล่าว

เพราะลำพังผมก็คนปกติแล้ว
คุณพ่อก็บ่นนะคุณพ่อของนายอเนกเนี่ยตอนที่หาลูกชายไม่เจอนะตอนจมน้ำไปเนี่ย
ก็ไหว้บนหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่งาม
หลวงปู่บุญธรรมที่หน้าวัดที่เกิดเหตุเนี่ยแหละฮะ
นี่นะครับบอกว่าถ้าลูกชายขึ้นมาได้แบบเป็นเป็นเลยนะ
จะเอาพวงมาลัยมาถวายนะครับ
แล้วก็บนกับหลวงพ่อละมูล
ที่วัดดอนมะกูดที่ลูกชายสวมพระห้อยคออยู่เนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวจะให้มาบวชเนรให้สิบห้าวันเป็นการแก้บนนะครับ

ตีสี่ได้ขึ้นมารุ่งเช้าผมก็ไปซื้อพวงมาลัยมาถวายหลวงปู่เอี่ยมปู่งามและอาจารย์ธรรม
พูดตรงนี้เลยบอกว่า ถ้าได้ลูกชายขึ้นมาเป็นๆแล้วก็จะบวชเนรสิบห้าวัน
พูดกันตามความจริงอะ สิบคน มันตายหมดอะก็มีรอดลูกชายคนเดียวที่ว่าโดดน้ำลงไปเนี่ย
มันจะเป็นบุญบารมีของมันด้วยหรือว่าหลวงพ่อช่วยด้วยผมว่าหลวงพ่อคงช่วย
แล้วพ่อก็บอกว่าลูกชายก่อนกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาบ่นว่าเครียดเรื่องงาน
ทีนี้ทางบริษัทเขาก็มาเยี่ยม แล้วก็มาให้กำลังใจบอกว่าเดี๋ยวกลับไปทำงานกัน ครับ
แล้วเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีนะมีอะไรก็ให้ใจเย็น
มีไม่กี่คนนะฮะที่จะรอดได้แบบนี้นะครับ ได้โอกาสแล้วก็สู้ชีวิตต่อนะครับ น้อยมากจริง